ยังอยู่ที่เรื่องของฟ้าลมฝนรวมถึงน้ำท่วมนะฮะ
ขยับไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
รอบนี้คนลงพื้นที่ไม่ใช่ระดับรัฐมนตรี
แต่เป็นระดับเลขาธิการพักพลังประชารัฐธรรมนัฐพรหมเผ่าฮะ
และท่านลงไปเนี่ยไม่ได้ลงแบบธรรมดา
ลุยน้ำฝ่าแนวคลื่นเข้าไป

อาหารเอาไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อำเภอเสนาที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา
คนมารับเนี่ยเขานั่งบนเรือมาได้แต่คนไปแจกนั่งบนเรือแจกไปแจกไม่ได้เหรอ
ลำบากมันลำบาก เวลาหยิบมันลำบากแล้วเรือมันดูเล็ก อ๋อ
ท่านธรรมนัสตัวใหญ่ เวลาจะไปเนี่ยต้องไปแบบเรือลากไป ครับ
ก็ดีแล้วอยู่ในน้ำในเรือจะได้มีพื้นที่บรรทุกของ
เอาไปได้เยอะ มองโลกในแง่ดีจริงๆ
แต่บางทีอันตรายเหมือนกันนะพอเดินไปตกหลงตกหลุมจมพลึบไปเลยนะ
ไม่มีปัญหาแต่ประการใดลงไปแทบจะหลายบ้านแทบจะทุกบ้านเลย
แต่พอไปถึงเนี่ยมีคนเอาของไม่ให้
คือคณะมันไม่ได้ใหญ่เหมือนตอนท่านเป็นรัฐมนตรีช่วย
ชาวบ้านถามชาวบ้านไม่รู้ว่าคนที่นำขบวนมางานนี้คือใคร
ชื่อยดตำแหน่งให้แถมไปอีกต่างหากนะครับ
คือกลัวชาวบ้านจำไม่ได้นะครับ

และยังไม่พอจริงแล้วเนี่ย
ไปเนี่ยไม่ใช่ไปด้วยธรรมนัฐพรมเผ่าอย่างเดียวนะ
ไปเนี่ยแบกความห่วงใยของลุงป้อม
รองนายกประวิทย์และหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

นี่คือภารกิจของท่านธรรมนัฐพรมเผ่า

เหมือนพี่บินเหมือนพี่บินพี่เอกพันธ์ลงพื้นที่
ช่วยเหลือไปชัดแบบนี้เลยนะครับ

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปที่บ้านแพน
บ้านแพนเนี่ยน้ำท่วมสูงมาก

หมดแล้วมันลุยสูงมากครับ
นี่คือบ้านที่อยู่ในพื้นที่พิกัดปกติ
ถ้าหากเป็นพิกัดที่อยู่ต่ำกว่าถนน

อีกสักพักเดียวเข้าใจว่ามันจะไปถึงแตะหลังคา

หลายคนหลายท่านออกมาพยากรล่วงหน้าว่าปีนี้

จะไม่แรงเท่าปีห้าสี่ถามเจ้าที่เขาหรือยัง

ใช้คำว่ากูในใจถ้าเจ้าที่คุยได้
ดูเล็กขนาดนี้บุ๋ม
ภาษาเทพเหรอกูจมน้ำอยู่
เพราะว่ารุนแรงนี่ฮะหมดไปครึ่งหนึ่ง

คือมีหลายสารพระภูมิโอ้ยเหลือแต่ยอด

เจ้าที่บอกปีห้าสี่ก็ว่าหนักแล้ว
ปีหกสี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน

ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฮะ
ทุกสารพระภูมิจมเหมือนกันเลย

กรุ๊ปบอกว่าใจเย็นแต่บอกเอาไว้ก่อนเบื้องต้น
พายุลูกใหม่หมายเลขสิบเจ็ดก่อตัวเรียบร้อยแล้วกำลังพัฒนาความรุนแรงอยู่
ตอนนี้อยู่ฟิลิปปินส์เดี๋ยวมันจะขึ้นไปแถวเกาะไหหลำ
แต่มันจะมีอิทธิพลผลกระทบกับประเทศไทย
พายุลูกนี้ชื่อมันล็อกเกอร์มากอะไลออนล็อก
พายุไลออนล็อกเนี่ยเตรียมที่จะมาเติมน้ำให้กับบ้านเราประเทศไทย
แม้จะไม่โดนเต็มเต็มนะครับและเดิมทีเนี่ยพายุมันจะเคลื่อนตัวค่อนข้างช้า
แล้วมาช้าเดิมทีมันจะมาสักประมาณวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้า
แต่ว่ารอบนี้มันเคลื่อนตัวช้าจะมาประมาณ สิบสอง
แล้วช้าแล้วมันตื่นเต้นกว่าเร็วตรงไหนยิ่งช้ายิ่งดูดน้ำ จากทะเล
แล้วหมุนติ้วติ้วติ้วติ้วเนี่ยฮะถ้ามาถึงประเทศไทยเมื่อไหร่น้ำที่มันมีไว้เนี่ยนะครับ
มันก็จะโถมใส่บ้านเราประเทศไทย รวม ถึงหลายๆ ประเทศด้วย แบบนี้จริงๆ เหมือนรั่วลง มาเลยอะใช่ไหมคะ อ่า